ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านบุย่านบางกอกน้อยนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเหตุการณ์ชัดเจนเนี่ยก็ทำให้ชายอายุหกสิบเอ็ดปี ถูกเรียกขานว่าลุงถุงพลาสติก
เพราะว่าเอาถุงพลาสติกห่อปืนเอาไว้ไปไหนมาไหนเนี่ยเพราะว่ามีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
อยู่ค่ะแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยฮะตอนที่กลับมาจากขับเรือทัวร์โดยสารเนี่ย
เดินเดินมาอยู่เนี่ยวัยรุ่นในกลุ่มที่มักมีปัญหากันอยู่เป็นประจำอะ
เดินเข้ามาหาคนหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงเข้าไป
เหมือนก็จะชกต่อยอะไรลุงเนี่ยนะ ใส่เข้าไปทีนึงก่อน
จังหวะนี้ลุงเอาปืนที่ใส่ถุงพลาสติกไว้ยิงแล้วนะหนึ่งนัด
แล้วก็ไปตะโกนถามอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก่อนจะเดินไป
เดินหนีไปก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับผู้ตายก็คือนายพันนรงค์อันจีนอายุสามสิบสามปีนะครับ
ถูกนายสมชายจงกาญจนาสุนทรหรือว่าลุงเสริมอายุหกสิบเอ็ดปี ยิงกระสุนเข้าที่หน้าอกเสียชีวิต
ตอนนี้ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสุวรรณารามซอยจรรย์สนิทวงศ์สามสิบสองนะครับ
พอเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นเนี่ย ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นสองฝั่งสองฝ่ายทันที
ฝั่งของผู้ตายญาติญาติเขาก็บอกว่าผู้ตายเขาเป็นคนดีนะอืม
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ ยิงกันขนาดนี้แล้วคู่กรณีที่เป็นคู่กรณีกับลุงผู้ก่อเหตุจริง
ก็ไม่ใช่คนตายด้วยค่ะเป็นวัยรุ่นอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนของผู้ตายอืม
ส่วนทางฝั่งของคนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเอ้าก็เดินไปไปต่อยเขาก่อนไปทำร้ายเขาก่อนนี่ ค่ะ
เขาก็เลยยิงใส่ไงนะครับบรรยากาศในงานวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาแล้วครับ
ก็มีเพื่อนๆมีญาติญาติที่มาฟังสวดพระอภิษฐรรมศพกันนะครับ แม่ของผู้เสียชีวิต
วันนี้ก็มาที่วัดแต่ว่าบอกว่าไม่ขอพูดคุยนะฮะเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณแม่ด้วยนะ
เมื่อวานนี้ก็ให้ทีมข่าวเราสัมภาษณ์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่แม่บอกว่าตอนนี้รู้สึก รับไม่ได้
กับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ ที่บอกว่าก็ลูกชายของแม่เนี่ย
ไปทำร้ายลุงเขาก่อนนี่ก็เลยถูกยิงเสียชีวิตอยากให้สังคมเห็นใจในฝั่งของผู้เสียชีวิตบ้าง
ว่ามันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือไม่แล้วแม่กับลูกก็มีกันอยู่แค่สองคน
คืนนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สามนะครับ จะชาปนกิจศพวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ มีชาวบ้านในพื้นที่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ก็เคยเจอลุงเสริมอยู่แต่ไม่สนิทมากไม่เคยคุยกันลุงเองก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไรกับใคร
ส่วนตัวเขาก็ไม่รู้จักฝ่ายไหนทั้งฝ่ายที่ถูกยิงแล้วก็ฝ่ายยิง
แต่เท่าที่ทราบในฝ่ายของกลุ่มของผู้เสียชีวิตมีกันอยู่หลายคนอายุราวยี่สิบแปดถึงสามสิบห้าปี
และค่อนข้างจะมีอิทธิพลในซอยพอสมควร
คนที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะเขาอ้างนะเขาบอกว่าถึงขั้นมีการเรียกเก็บเงินกู้อะไรด้วยก็มี
หรืออาจจะมีเรื่องของยาเสพติดผัวพันหรือเปล่า
เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งพอตกเย็นก็จะมีการรวมตัวกัน
แล้วก็เท่าที่ทราบมาเท่าที่รู้มาก็จะอยู่ในประมาณว่าอยู่ในกลุ่มเก็บเงินกู้
ทำอาชีพเก็บเงินกู้ แล้วก็มีเรื่องผูกพันเกี่ยวกับเรื่องพวกยาเสพติดพวกอะไรประมาณนี้ในซอย
ส่วนมากมันก็จะเป็นประมาณแบบว่าเก็บไม่ได้ก็ตามไปเป็นกลุ่ม
หรือว่าถ้าเวลามีเรื่องกับใครคนนึงก็จะตามกันเข้าไปสี่สิบห้าสิบคนอะไรประมาณอย่างนี้
เอาพักพวกเข้าไปไปเคลียร์ไปเจรจา
แต่ชอบเหมือนทำตัวเหมือนเจ้าถิ่นอะไรประมาณนี้ในซอย
อยากฝากผู้ใหญ่ ที่เข้าไปจัดการตรงนี้ได้เข้าช่วยเข้าไปดูแลช่วยเข้าไปเคลียร์
ที่ไม่ใช่ตำรวจท้องที่เพราะตำรวจท้องที่อาจจะทำอะไรพวกเขาไม่ได้
อันนี้เป็นพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นของกลุ่มคนที่เสียชีวิตเขา
ที่มีคนให้ข้อมูลกับเราจริงเท็จอย่างไรว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่กรณีของผู้ต้องหาก็คือนายสมชายหรือว่าลุงเสริม
สนบางกอกน้อยนำตัวไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้แล้วนะครับ
ตำรวจแจ้งสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับเรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะ

ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจว่ามักถูกกลุ่มวัยรุ่นพูดจาแซวเป็นประจำ
หาเรื่องท้าตีท้าต่อยด้วยเป็นมาปีนึงแล้ว
ก็กลัวก็เลยซื้อปืนมาพกติดตัวไว้เอาถุงหุ้มเอาไว้

เหตุการณ์ในครั้งนี้เขาบอกว่าเพราะผู้เสียชีวิตเข้ามาทำร้ายเขาก่อน
ก็เลยต้องยิงเพื่อป้องกันตัว
ทางลูกสาวที่เป็นลูกบุญธรรมบอกว่าก็กำลังหาเงินประกันตัวให้พ่ออยู่

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้พยายามมาจีบและเคยบุกเข้ามาจะข่มขืนเขาด้วย

แล้วก็มีปัญหากับพ่อมาตลอดพ่อเลยต้องซื้อปืนมาติดตัวไว้

แล้วก็ขอปฏิเสธที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
บอกว่าพ่อเนี่ยหึงลูกเลี้ยงอะสิ
เหมือนกับไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับลูกเลี้ยงหรือเปล่า
พอกลุ่มวัยรุ่นจะมาจีบลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงก็เลยหึง
ยืนยันว่าไม่จริงเพราะเขาก็มีลูกมีสามีแล้ว